แต่ยังอยู่ที่สมุทรปราการเหมือนเดิมนะคะ

มีชาวเมียนมาร์คนหนึ่งนะคะ
ถูกจับมัดมือไพ่หลังไว้
เอาไว้ที่ปากแล้วมันหล่นลงมาอยู่ตรงคอ
สภาพนอนคว่ำหน้าอยู่ในห้องพักของเขาชั้นสอง
เลือดนองเต็มพื้นเลยนะคะ
เขาถูกแทงเข้าที่หน้าอกด้านซ้าย
แล้วก็ที่หลังตายคาห้อง
ภรรยาเนี่ยเพิ่งคลอดลูก
พอได้ข่าวมาถึงที่ห้อง

บอกว่าคือปกติเธอกับสามีอยู่ด้วยกันตลอด

วันก่อนสามีเพิ่งไปหาเองค่ะ

บอกสี่วันก่อนสามียังมาหาอยู่เลย
ตอนห้าทุ่มคืนที่ผ่านมาก็เพิ่งโทรคุยกัน
คิดเลยว่าสามีจะมาถูกฆ่าโหดแบบนี้
ที่สำคัญสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทกับมือถือสามีหายไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในซอยบางปูนคร
ตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
คุณผู้ชมนั่นน่ะมันชุ่มไปด้วยเลือดหมดเลยนะเห็นไหม อืม
ผู้ตายคือนายโบโมเฮนอายุ ยี่สิบสาม ปีชาวเมียนมาค่ะ
จุดเกิดเหตุเป็นคอนโดสูงห้าชั้น ห้องเขาอยู่ชั้นสองค่ะ
สภาพนอนคว่ำหน้าอยู่มุมห้องสวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้น
ถูกมัดมือไพ่หลังมัดคอด้วยเสื้อชั้นในผู้หญิง
ร่างกายมีบาดแผลถูกของมีคมแทงหน้าอกซ้ายหนึ่งแผล
หลังอีกหนึ่งแผลเลือดนองเต็มพื้นห้อง
ว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงนะคะ
ภายในห้องมีร่องรอยการต่อสู้ชัดเจน
ทรัพย์สินถูกรื้อค้นกระจัดกระจายเนี่ย
สภาพสิคะโดนมัดมือไพ่หลังอยู่แบบนี้
ของมีค่าก็หายไปด้วยตอนนี้เจ้าหน้าที่
วัตถุพยาหลักฐานทุกอย่างไปหมดแล้ว
คุณปียชาติคงถิ่นนะคะไปคุยกับนายสมศักดิ์
รอปภคนแรกที่เจอศพเขาเล่าบอกว่า
เพื่อนข้างห้องมาแจ้งรอปภว่าเห็นคราบเลือด
ที่หน้าห้องผู้ตายและประตูไม่ได้ปิด
มันเปิดแง้มพอผลักประตูเข้าไปเนี่ย
ก็เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เลยก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
เบื้องต้นชุดชั้นในผู้หญิงที่พันที่คอเนี่ย
ลักษณะน่าจะเป็นชุดชั้นในที่เอามา
มัดปากไว้มากกว่าเหมือนไม่ให้ส่งเสียง

ไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรเลย เขาบอกว่าตอนที่มันไม่ได้ยินเสียง เพื่อนร่วมห้องก็คือห้องเนี้ยเขาเขาลงไปบอก เขาออกมาเขาเห็นเลือดกับประตูมันแย้มไว้หน่อยหนึ่งก็เปิดไฟทิ้งไว้ แค่นั้นเองผมก็ขึ้นมาเปิดดูว่าไม่ไม่ได้ทำอะไรก็ก็เปิดได้อยู่ด้านนอก
ทีนี้ในบอยเพื่อนของผู้ตายนะคะ
เล่าบอกว่าผู้ตายมาอยู่ประเทศไทยหลายปีแล้ว
เป็นในหน้านำแรงงานชาวเมียนมาร์กับกัมพูชามาทำงาน
เป็นคนดีคนนึงเลยแหละไม่เคยมีปัญหากันด้วย

ถามว่าสงสัยใครไหมเขาบอกมีคนนึง
ชื่อนายสวยหน่อเป็นเพื่อนที่เล่นสนุกเกอร์กับคนตาย
เวลาคนตายเล่นชนะทีไรเนี่ยออกอาการไม่พอใจแบบชักสีหน้าเลยล่ะ
แล้วก็ชอบหาเรื่องมีปัญหากันเรื่องเงินด้วย
เพราะว่านายสวยหน่อเนี่ยเคยมารับคนงานจากผู้ตายไปบอกจะหางานให้
คิดเงินค่าในหน้าล่วงหน้าไปแล้ว
แต่พอถึงเวลาไม่มีงานให้ทำแล้วไม่ยอมคืนเงินเขาอะค่ะ
เขาบอกว่าเรื่องเงินเรื่องเงินเนี่ยเป็นในหน้าไงเขาอะ
เขาเป็นในหน้ามันเรื่องเงินเนี่ยพาเข้าคนงานอะไรอะเงินไม่ได้
คนกลับมาเนี่ยไม่เงินไม่คืนอะไรประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ
แต่เขาเขาบอกนะ ผมก็มันไม่ค่อยทราบเท่าไหร่เพราะว่า รู้จักไม่ค่อยสนิท
ก็เป็นรู้จักเป็น เขาก็เป็นประมาณนี้แหละ
กัมพูชาอีกคนนึงนะคะก็บอกว่าผู้ตายเป็นคนฐานะดีชอบแต่งตัว
ใส่สร้อยทองสอยขอมือทองแหวนทองปกติพักอยู่กับพี่สาวกับภรรยา
แต่ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่คนเดียวนะคะ
วันนี้ตำรวจเรียกสอบปากคำเพื่อนผู้ตายหลายคนจนได้เบาะแสมาว่า
ผู้ก่อเหตุก็คือนายสวยหน่อจริงกับเพื่อนอีกสองคนค่ะ
คือกลางดึกวันนี้ผู้ตายรู้มาว่านายสวยหน่อมาเล่นสนุกเกอร์ที่คอนโดที่ซอยหกสิบเก้าทับหนึ่ง
ผู้ตายก็เลยเดินออกจากห้องพักห่างกันแค่ห้าร้อยเมตรไปทวงเงินจากนายสวยหน่อ
หลังจากนั้นก็มีปากเสียงกันนายสวยหน่อกับพวกอีกสองคนก็ถือมีดวิ่งไล่แทงผู้ตาย
แต่ผู้ตายวิ่งหนีขึ้นไปหลบบนห้องค่ะกลุ่มผู้ก่อเหตุก็เลยไปนั่งดื่มเหล้าที่ร้านแห่งหนึ่ง
จนตีสามวกกลับมาที่ห้องผู้ตายเคาะประตูห้องแล้วเปิดเข้าไปได้
คราวนี้แหละจับเขามัดมือไพ่หลังเอาชุดชั้นในมัดปากแล้วเอามีดกระหน่ำแทงรวมถึงปาดคอ
ก่อนหลบหนีมีการโทรมายืมเงินเพื่อนคนหนึ่งไปสองพันด้วยนะคะ
ถามว่าทำไมถึงรู้ว่าคนก่อเหตุคือนายสวยหน่อ
คือเพื่อนคนที่ให้ยืมเงินโทรไปถามเพราะว่าอยากได้เงินคืน
แต่นายสวยหน่อตอบกลับมาว่า ขอไม่คืนนะเงินที่ยืมมา เพราะเพิ่งฆ่าคนตายกลับไปไม่ได้
พวกผมก็ให้นั้นโทรไปพอโทรไปมันก็รับรับโทรในเฟซอะมันก็รับ
แล้วก็บอกว่า ไอ้นั่นก็พูดพี่ต้องคืนเงินให้ผมผมต้องการใช้เงินสองพันอะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้เขาฆ่าคนตาย

ผู้ตายนะคะ เขาก็บอกว่าเขามั่นใจเลยว่าผู้ก่อเหตุคือนายสวยหนอนั่นแหละ
เพราะว่าหลังจากก่อนหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยก็ให้ภรรยาของคนตายโทรไปหานายสวยหน่อ
ถามว่ารู้ไหมว่าสามีเธอถูกคนแทงตายนายสวยหน่อปฏิเสธพันละวันเลยนะคะ
บอกไม่รู้ไม่ได้อยู่สมุทรประการนี่อยู่ชนบุรีคนอื่นไม่ใช่ผมแน่
ทีนี้แม่ยายบอกสงสารก็แต่หลาน หลานเนี่ยเพิ่งจะออกมาลืมตาดูโลก
แล้ววันที่หลานอายุครบหนึ่งเดือนคือวันตายของพ่อค่ะ
บอกครอบครัวตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีเงินเงินเก็บก็ใช้ไปตั้งแต่คลอดลูกชายแล้ว
ยังไม่รู้เลยว่าจะจัดงานศพที่วัดไหนแต่ตั้งใจว่าจะสวดหนึ่งคืนแล้วก็เผาเลย
และนำกระดูกกลับบ้านเกิดเพราะจริงแล้วเนี่ย ตัวสามีตั้งใจจะพาภรรยากับลูก
กลับไปอยู่บ้านที่เมียนมาสิ้นเดือนนี้อยู่แล้วอะค่ะแต่ไม่ทัน
มีหมอกเลยค่ะเขาหน้าเขาก็ ไม่น่าจะไม่รู้สึกตัวว่ามีคนจะฆ่าเขาอะ เขาไม่เคยมีปัญหา
ตอนนี้ตำรวจเร่งไล่กล้องวงจรปิด
แล้วเพราะว่าได้เบาะแสแล้วนะคะแล้วก็มีการประสานทางชายแดนนะคะ
เฝ้าระวังป้องกันคนร้ายหนีออกนอกประเทศ
เบื้องต้นสาเหตุก็คิดว่าน่าจะเป็นการขัดแย้งเรื่องงานเนี่ยแหละค่ะ